เรื่องที่พ่อไปแจ้งความกับตำรวจ

ข่มขืนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่
ช่วงปลายปีหกศูนย์แล้วนะจนตอนนี้ค่ะ

ทีนี้ความคืบหน้าในเรื่องนี้ทางด้าน

ก็สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่
รวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะคะ

แล้วก็พี่สาวของเด็กสาววัยสิบหกปีเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพปลายพญา

นักการพันโรงในโรงเรียนเนี่ย

มีโอกาสไปสอบถามกับทางพันโรงเหมือนกันนะ

พันโรงปฏิเสธว่าผมไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้สนิทสนมกับเด็ก
แล้วก็ครอบครัวเด็กมาก่อนเลยซึ่งตำรวจก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะคะ ซึ่งนักการพันโรงบอกด้วยว่า
ถ้าเกิดว่าผลตรวจออกมา ดี เอ็น เอ มันไม่ตรงกับของผมเนี่ย
ผมจะแจ้งความกลับแน่นอน ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยนะคะก็ได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกตานิดรามดิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ให้เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนสอบสวน
ลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดีนี้ แล้วก็มีการประชุมกันหารือกันกับทางด้านผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
รวมถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลายพระยาด้วย ว่าแนวทางการสืบสวนหลังจากนี้จะเป็นยังไง
มีการแบ่งชุดการสืบสวนกันนะคะคือชุดหนึ่งก็จะไปสอบสวนพ่อแม่พี่สาวพี่เขย
แล้วก็พยานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอย่างละเอียด รวมทั้งหมดกลุ่มนี้ที่จะต้องสอบเพิ่มเติมเนี่ย
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปาก แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะได้ให้ชุดสืบสวนเนี่ยนะคะ
ลงไปที่บ้านของเด็กวัย สิบหก ปี จะได้เก็บข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดด้วย
นอกจากนี้ก็ได้ให้พนักงานสอบสวนผู้หญิง รวมถึงเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กเนี่ย
สอบสวนเด็กวัย สิบหก ปีอีกครั้งหนึ่ง ใช้เวลาในการสอบสวนนานกว่า สาม ชั่วโมงอะค่ะ
เด็กสาววัย สิบหก ปีเนี่ยนะคะ น้องยังมีอาการตื่นกลัวอยู่เลย
คือก็ต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อนแล้วก็ต้องให้เวลากับเด็กด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
การสอบสวนหน่อยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเด็ก
ที่ทุกประเด็นก็มีความละเอียดอ่อน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าทุกฝ่ายจะต้องได้รับความเป็นธรรมนะคะ